ยังอยู่บนถนนครับแต่คราวนี้ขยับมาดูถนนเส้นพระรามสามในกรุงเทพ
มหานครกันหน่อยนะฮะขับรถอยู่ดีๆคุณขวัญคุณผู้ชม
จินตนาการนะเหมือนเราดูหนังถนนเนี่ยมันยุบยวบลงไปเป็นหลุมยักษ์เลย
นี่เกิดบ้านเราจริงเหรอ เกิดในบ้านเราครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
สุดอีกแล้วนะครับถนนพระรามสามช่วงปากซอยพระรามสามที่ห้าสิบ
หรือว่าปากซอยวัดคลองใหม่ ถนนพระรามสามเยื้องๆกับแบงก์กรุงศรีครับ
หลีกเลี่ยงเส้นทางกันนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคิง นี่ฮะ นี่ในเมืองไทยนะ
นี่โอ้โหดิฉันอย่าใช้คำว่าหลุมนะ อันนี้มันมันใหญ่มากเลยนะคะ มันยวบ
แล้วโชคดีว่าไม่มีใครตกลงไปนะฮะคือกั้นเส้นทางตรงนั้นไว้แล้วรถติด

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ หก มกราคมตามในคลิปนะครับ
ทรุดอีกแล้ว อ้าวมีคำ ว่าอีกแล้วด้วยอื้อ ฮือ

อีกแล้วจ้าถนนพระรามสามช่วงปากซอยพระรามสามที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ
วันที่ หก มกราคม ปี หกหก ครับ
วันนี้ทางทีมงานของเราลงพื้นที่ครับ

ถนนพระรามสามซอยห้าสิบเจ็ดเขตยานาวากรุงเทพมหานคร
บริเวณจุดนี้นี่ครับคุณผู้ชม
มุ่งหน้าออกคลองเตยได้นะครับก็มีการซ่อมแซมแล้ว
ในการเทพื้นถนนด้วยคอนกรีตเสร็จเรียบร้อย
เห็นว่าทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็เอากลวยมาตั้งล้อมไว้แบบนี้นะครับ
วันนี้การจราจรก็เลยเปิดใช้งานได้ทุกช่องทาง
กลับมาปกติแล้วเมื่อวานนี้จะชะลอตัวแล้วก็อาจจะติดติดหน่อยตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ได้คุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ชื่อว่าคุณจุลาอิ่มกลับครับ ค่ะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุถนนซุดเนี่ยประมาณสักบ่ายสามตัวของพี่จุลาเนี่ย
เขารอรับผู้โดยสารอยู่หน้าปากซอยนี่นะฮะ สังเกตเห็นรถพ่วงคันหนึ่ง
คือขับผ่านไปจุดนั้นที่เกิดหลุมยุบเนี่ยนะฮะหลังหลังจากขับผ่านเสร็จปั๊บ
ก็มีเสียงดังสนั่นเลยแล้วควันคลุ้งเลยฮะ
ควันมาจากไหนไม่รู้พอควันมันเริ่มจางอ้าวโอ้โหพื้นถนนยุบยวบลงไปแบบนี้เลย
รีบโทรหาหัวหน้าวินเลยแล้วประสานกับทางการให้มาตรวจสอบ
ก็เห็นว่าช่วงค่ำเจ้าหน้าที่ ก็รีบมาซ่อมแซมนะครับ ค่ะ
มันคาอยู่สักพักแล้วมันก็ขึ้นไปจนกลิ่นยางนี่ฟุ้งเลย อ๋อพอเมื่อวานนี้ถนนทรุด รถติดกันหนักไหมเมื่อวานนี้ เขา กันพื้นที่ไหม ก็ ก็ก็เอาเอาแผงนี่มากั้นนิดเดียว แล้วรถก็หลบไปได้เมื่อวานเขาซ่อมแล้วเนี่ย
อ เขาทำมาตอนกี่โมงแล้วเนี่ย
ก็พอก็แจ้งช่วงช่วงเย็นเย็นอะ

ไม่แน่ใจว่าเขาก่อสร้างทางร้อยสายหรืออะไร
อ๋อ เขาทำทุกวันไหมการก่อสร้างปัจจุบันนี้
ช่วงนี้ไม่ช่วงนี้เขาไม่ได้ทำแล้วครับ
เห็นเขาหยุดไปตั้งนานแล้ว กับถนนที่มันทรุดลงไป

แต่ว่าในมุมของคนใช้รถใช้ถนนเองเนี่ย
ก็คงจะใจตุ้มต่อมนะ
ฝากตรวจสอบทุกพื้นที่หน่อยนะครับ
คือยังโชคดีว่าไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรไง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดโชคดีแบบนี้ไปอีกมากน้อยแค่ไหน